เมื่อวานคุณภาคภูมิเล่าไปกรณีหนึ่งนะคะ

อวัยวะเพศไปติดอยู่ที่เปิดขวด

ก็ต้องให้กู้ภัยมาช่วย

อีกกรณีหนึ่งนะคะคนเห็นข่าววันนี้
ว่าเอ๊ะคนเดียวกันหรือเปล่าข่าวเดิมเมื่อวานหรือเปล่า
ไม่ใช่นี่อีกคนนึง

โพสต์ภาพตอนใช้หินเจียนและอุปกรณ์

วัยวะเพศของผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
เพราะว่าไปรักษาที่โรงพยาบาล
เกษมราชเขตสะพานสูงกรุงเทพ

ทีมข่าวของเราไปสอบถาม

มันเป็นพลาสติกก็เลยใช้เวลา

มันจะง่ายกว่าที่เปิดขวดมันจะเป็นเหล็กหน่อย
มันก็จะตัดเหล็กอะสองชั่วโมงอะเมื่อวานอะ

คำถามเดียวกันกับกรณีผู้ชายคนเมื่อวานนะคะ

คือได้รับการประสานจากโรงพยาบาล
ให้เอาอุปกรณ์ไปช่วยเหลือผู้ชายคนนึง

ครีมปากนกแก้ว

ก็ใช้น้ำเกลือไปช่วยนะคะ
แต่กู้ภัยบอกแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้

คุณผู้ชมกู้ภัยบอกว่าเจอบ่อยเจอ

ไม่ใช่เรื่องแปลกกู้ภัยบอกเองนะ
พอไปถึงนะคะก็ใช้เจลหล่อลื่น
ทาเอาน้ำเกลือราดลดการเสียดสี

แล้วก็ใช้เหล็กแบนสอดเข้าไปนะคะ
แล้วก็ใช้หินเจียนตัดท่อออกนะคะ

ใช้เวลาสิบนาทีช่วยเหลือได้สำเร็จค่ะ

มันยากมากต่อการช่วยเหลือนะคะ

แต่ถ้าที่อย่างที่ผมเคยบอกว่าที่เป็นเหล็กอะ

มันเกิดความร้อนแล้วเนื้ออ่อนนะครับ

ความรู้สึกมันไวกว่าส่วนอื่น

มันก็จะบาดเจ็บเพิ่มเพิ่มขึ้น

ก็อยากจะให้กู้ภัยสาธิตให้ดูหน่อย

เสียงเห็นไหมเสียงโอ้โหเสียงเสียง

ประเด็นคือระหว่างที่ตัดเนี่ยค่ะ

แล้วมันก็จะเสี่ยงมันน่ากลัวเหมือนกัน

ร้อนจนขนาดนี้เป็นนิ้วนะคะครับ

เขาเรียกส่วนกลางครับ

ละลายเป็นพลาสติกละลาย ใช่

แต่แต่ว่ามัน โอ้แต่ถ้าเกิดว่าขนาด เสียว
นี่นิ้วเรายังขนาดนี้อย่างที่พี่บอกเนาะ เจอบ่อยไหมในงานกู้ภัยกับเคสแบบนี้ ตั้งแต่
ทำมาสามเคสแล้วครับเคสแบบนี้นิ้วที่สิบเอ็ดเนี่ย
ที่สามถามว่าผิดไหมมันไม่ผิดหรอกครับ
มันอยู่ที่รสนิยมของคน แต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึง
เพราะรสนิยมของคนเราไม่เหมือนกันนะครับ
บางคนก็อาจจะชอบอย่างนี้เขาอาจจะไม่มีที่ระบาย
ดีไปข่มขืนครับเราก็ไม่ว่าเขาหรอกครับ
ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ อย่างที่กู้ภัยบอกเลยนะคะ
ก็คงไม่ต้องพูดย้ำอะไร ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ที่กู้ภัยครับ
เขาเอามาโพสต์ในโลกโซเชียลไม่ได้ประจานอ่า
ไม่ได้อยากจะทำให้ใครอับอายอยากจะให้เป็นวิทยาธารครับ
ให้รู้ถึงอันตรายอะค่ะเวลาจะทำอะไรที่มัน
พิเรนพิษดารมันอันตรายนี่นะคะ
สำหรับผู้ที่ต้องการให้ไปช่วยเหลือแบบนี้นะคะ
มันมีหลายลักษณะไม่ใช่เฉพาะเรื่องของอวัยวะเพศไปติดนะคะ

แหวนนานแล้วนิ้วบวมมือบวมอย่างนี้
มันก็อาจจะติดได้นะคะทางกู้ภัยบอกว่าติดต่อผมได้นะ
มูลนิธิกู้ภัยร่มไซให้บริการฟรีนะ
กรณีเป็นอวัยวะเพศไปติดอะไรแบบนี้

ก็เฉพาะพี่นวดลเนี่ยบอกนิ้วที่สิบเอ็ดเนี่ยผมช่วยมาสามเคสแล้ว

คือเข้าใจว่ามันก็เป็นเรื่องของรสนิยมอะไรส่วนตัว
แต่ว่าเอาที่มันพอเหมาะพอควรก็แล้วกัน

โอ้โหดูสินี่สองวันติดแล้วนะครับ
ทีมข่าวของเราบอกว่าโอ้ยนี่ขนาดเป็นนิ้วนะ
ในการทำการทดลองช่วยเหลือนะ
มันร้อนช่วงที่มันเจียนเข้าไปเนี่ยนะฮะ